เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับโอ้โหเขาบอกว่าร้านนี้อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่รูดปื๊ดรูดปื๊ด

เออยังไงยังไงทำไมมันถึง
นั่นน่ะสิทำไมมันถึงรูดปื๊ดเอาไปดูกันหน่อยครับ
ว้าวว้าวกันเลยทีเดียวนี่นายสินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ

อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับที่นี่เขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระสูตรเด็ด
ต้องร้านนี้ของนายสินเปิดขายมานานกว่า ยี่สิบห้า ปีการันตีความอร่อย
ลูกค้าหนาแน่นทุกวัน
มะระลอยเยอะแยะ
มะระเนี่ยพอใส่ลงไปแล้วต้องรีบเอาขึ้นมาอย่าให้มันสุกเกินไป
สำหรับผมนะผมไม่ชอบเละผมชอบแบบกรอบนิดนึ

แล้วที่ต้องจัดเต็มก็คือนี่แหละครับ
น่องไก่และตีนไก่ตุ๋นนะครับ

มันจะยุ่ยที่เขาบอกว่ารูดปื๊ด
ฉันว่าแล้วรูดปื๊ดนี่คือรูดกระดูกออกปลื๊ดถูกต้อง
น้ำซุปก็รสชาติเข้มข้นครับ
ได้รับโซโลแกนก๋วยเตี๋ยวไก่รูดปื๊ดอย่างที่ผมบอกนี่แหละครับ
นี่แล้วก็ร้านเขาก็เปิดเผยถึงเคล็ดลับว่า
การที่จะตุ๋นพะโลยาจีนน่องไก่แล้วก็ตีนไก่ให้อร่อย
ตุ๋นกับเครื่องเทศประมาณสักสองชั่วโมง
ด้วยไฟอ่อนแล้วก็ปรุงรสให้มีรสหวานเล็กน้อย

แล้วที่สำคัญร้านต้องทำแบบนี้ทุกวันเลย
แล้วก็ทำถั่วลิสงปนแล้วก็พริกป่น
คั่วเองเลยนะใหม่สดสะอาดทุกวันครับ
มันจะมีกลิ่นหอมเป็นแบบพิเศษ
แล้วก็นอกจากนี้ยังมีบุฟเฟ่ผักสดนะครับ
มีอะไรบ้างล่ะมะระ มะระแน่นอนแหละ
โหระพา ถั่วงอกถั่วฝักยาวกะลำ ถั่วงอก
เพียบครับกินกับก๋วยเตี๋ยวแบบนี้
ซัดได้ไม่มีอั้นเลยนะครับ
ราคาเท่าไหร่บ้างมีธรรมดาสี่สิบ

หรือว่าจะจัมโบใหญ่แบบพิเศษเลยนะหกสิบบาท

และที่สำคัญขายในแต่ละวันเขาบอกว่ากำไรเป็นหมื่นเลยนะ
แสดงว่าลูกค้ามาทานกันเยอะจริงเลยนะครับ
ใครที่อยากจะไปลองลิ้มลิ้มชิมรสนะครับ
นายสินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเขาขายสองเวลานะ
ช่วงเช้าเก้าโมงเช้าถึงบ่าย๓
จะขายที่บ้านนี่แหละครับในซอยริมคลองรถไฟ
พอตกเย็นเมื่อไหร่ก็จะไปขายอยู่ที่
หน้าศูนย์การค้ายูดีทาวน์ถนนโพศี
ในช่วงเวลาห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มครับ
ช่วงเวลายาวนานเหมือนกันนะ เปิดนานนะ
หิวตอนไหนก็ไปกินกันได้ตลอดเวลาเลย
เพราะว่าเครื่องแน่นแล้วก็สดใหม่ด้วยนะจ๊ะ